ฟังทางนี้ตามมาดูให้ดีค่ะเพราะว่าสายมูเนี่ยมักจะมีเครื่องรางของขลังพกติดตัวเพื่อความสบายใจ
วันนี้เราก็เลยรวบรวมมาเลยเครื่องลางของขลังจากธรรมชาติมีอะไรกันบ้างตามไปดูกันค่ะ
ไม่ได้ด้วยเล่ต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา
คำนี้เป็นคำที่ใช้จริงสำหรับสายมูเตลูโดยเฉพาะค่ะ
ซึ่งคนไทยนั้นก็มีความเชื่อในการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ
อย่างเครื่องรางของขลังวัตถุนิยมทางความเชื่อที่มีคุณค่าทางจิตใจ
หากมีไว้ก็จะโชคดีบ้างได้ลาบบ้างผ่านพ้นอุปสรรคบ้าง
วันนี้ตลอดข่าวของเราก็เลยรวบรวมเครื่องรางของขลังจากธรรมชาติ
เอามาฝากคุณผู้ชมกันจะมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ
รกแมวเครื่องรางหายากบูชาแล้วจะโชคดีเรียกทรัพย์
ฟังไม่ผิดหรอกค่ะและที่เห็นสาวคนนี้บูชาอยู่นั่นก็คือรกแมวจริงๆค่ะ
ซึ่งเป็นเครื่องรางของขลังตามธรรมชาติและมีความเชื่อกันว่าเครื่องรางอย่างรกแมวนี้
เป็นเสมือนเมตตามหานิยมและเป็นของดีที่หายาก
เพราะโดยธรรมชาติแล้วแม่แมวก็จะหลบไปคลอดลูกในที่ลับ
และแม่แมวส่วนใหญ่ก็จะกินรกของลูกตัวเองตามสัญชาตญาณค่ะ
แต่ถ้าแมวตัวไหนไม่กินรกเข้าไปก็มีความเชื่อกันว่าเจ้าของแมวจะมีโชคลาภ
ซึ่งโบราณก็เชื่อกันว่าใครที่มีรกแมวไว้บูชา
ก็จะช่วยเรียกโชคลาภทรัพย์สินเงินทองทำให้หากินคล่อง
โดยเฉพาะหากเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือที่เก็บเงินเก็บทอง
เมื่อใช้เงินทองหมดแล้วรกแมวก็จะช่วยเรียกทรัพย์กลับมาใหม่
อีกหนึ่งเครื่องรางของคลังจากธรรมชาตินั่นก็คือคดคูณ
บุกไปตัดไปซ้อไม้กันแบบนี้นี่แหละค่ะ
คือวิธีการหาคดคูณหรือแค้วคูณหรืออีกชื่อคือตาต้นคูณ
ซึ่งจะอยู่ในบริเวณตาไม้แบบนี้นี่เอง
ซึ่งชาวบ้านก็มีความเชื่อว่าหากนำมาบูชาแล้ว
ก็จะสามารถเสริมสิริมงคลเสริมดวงแถมหากพกติดตัว
ก็จะช่วยให้การค้าขายดี
เพราะเชื่อกันว่าคดคูณนี้มีพุทธคุณด้วยตัวเอง
ไม่ต้องปลุกเสกใดและยังช่วยเสริมเรื่องเมตตามหานิยม
ช่วยให้มีโชคลาภเสริมดวงเรื่องเงิน
ค้าขายดีตามความหมายของชื่อว่าคูณ
นั่นก็คือทวีคูณในทุกๆเรื่องตามความเชื่อโบราณนั่นเอง
ไปต่อกับเครื่องรางอย่างประหลัดขิกก็นำโชคไม่แพ้ใคร
โดยเฉพาะสองผัวเมียสาเล้งอารมณ์ดีนี้
เขาแขวนประหลัดขิกรอบรถ
บอกให้โชคใครเห็นก็อยากได้โชคบ้าง
ตั้งแต่มีประหลัดขีกมีครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ
นี่แหละค่ะซาเล้งอารมณ์ดี
นายพลสิริมหาอายุห้าสิบห้าปี
และนางชวีวันสิริมหาอายุห้าสิบเอ็ดปี
ซึ่งสองสามีภรรยานี้เวลาขี่ซาเล้งไปที่ไหน
ก็จะเปิดเพลงและก็โยกตัวตามเสียงเพลง
อย่างสนุกสนานไปตลอดทางจนคนทักว่านี่สติดีหรือเปล่า
แต่ที่แปลกและสะดุดตายิ่งกว่านั้นก็คือ
รอบซาเล้งมีแต่ประหลัดขิกหลากหลายขนาด
แขวนไว้ให้แกว่งไปมาแบบนี้อีกด้วย
นายพลบอกกับเราว่าประหลัดขิกถือเป็นเครื่องรางของดี
มาตั้งแต่สมัยโบราณมีคุณด้านการค้าขาย
และเมตตามหานิยม ซึ่งตัวเขาเองก็ชอบด้านนี้อยู่แล้วล่ะค่ะ
และยังไปเจอไม้มะยมตายพลายซึ่งก็คือต้นไม้ที่ถึงระยะออกผล
แต่มันยืนต้นตายซึ่งถือเป็นไม้มงคลหายาก
ก็เลยนำมาแกะสลักเป็นประหลัดขิก แต่จะเก็บไว้ที่บ้านคนก็อาจจะไม่เห็น
ก็เลยเอามาแขวนไว้ที่ซาเล้งขับขี่ไปมาแบบนี้นี่แหละค่ะ
ใครเห็นใครก็ชอบขอรูปขอคลำที่สำคัญตั้งแต่แขวนมาพี่เขาบอกว่าได้โชคบ่อยๆอีกด้วย